แต่ว่าปีใหม่ก็ไม่ได้มีแต่เรื่องหารือหันอย่างเดียวค่ะ
มันก็ มันก็มีเรื่องรุนแรงเกิดขึ้นนะคะ คืนมันแบบนะ
พอมันมีเรื่องของสุรามีเรื่องของเหล้าน้ำเปลี่ยนนิสัย

มันก็ต้องมีการกระทบกระทั่งกันนะคะ
ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สุโขทัยเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เขามีการเลี้ยงสังสรรค์ปีใหม่กันนะคะ
เป็นบริเวณบ้านหลังหนึ่งในซอยคลองแคสามหมู่ห้าตำบลป่ากุมเกาะค่ะ
เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตก็คือนายมานพโวหารวัย สามสิบหก ปีเป็นเจ้าของบ้าน
ถูกยิงด้วยปืนขนาดจุดสามแปดเข้าที่ศีรษะสามนัด
จมกองเลือดอยู่หน้าบ้านตัวเองนะคะ
นางสาวนิตยาพรภรรยาของนายมานพเล่าให้ฟังบอกว่า
ที่บ้านเนี่ยจัดงานเลี้ยงสังสรรค์ปีใหม่กัน
ซึ่งนายมานพกับเพื่อนก็อยู่กันประมาณสักสิบคนนั่งดื่มกินกันอยู่ค่ะ
ส่วนตัวเธอเนี่ยกำลังทำกับข้าวอยู่ข้างบ้าน
จากนั้นอยู่มีคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าบ้าน
เดินเข้ามาโต้เถียงกับนายมานพสักสองนาที
แล้วเธอก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้น
ตกใจมากก็รีบหมอบลงที่พื้นค่ะ
จากนั้นคนร้ายก็ขี่รถหลบหนีไปอย่างรวดเร็ว
พันธุ์ตำรวจเอกสมชายชำนิผู้กำกับการสพสวรรคโลกบอกว่า
ตอนนี้รู้ตัวแล้วนะคะว่าคนที่ยิงนายมานพเนี่ยคือใคร

คาดว่าอีกไม่นานนี้ได้ตัวแน่นอน

นายมานพผู้ตายเนี่ยเคยมีเรื่องกับคนร้าย

แต่ว่าตกลงกันไม่ได้
จากนั้นคนร้ายก็เลยยิงนายมานพ
จนเสียชีวิตแล้วก็หลบหนีไปเนี่ยแหละค่ะ